ที่ระยองกันบ้าง ค่ะไปดูสาวสวยดีกรีนางงามคนนี้หน่อย ค่ะ
ส่งเสียงเจื้อเจ้าเจรจาเขาทำอะไรที่ไหนไปดูกันค่ะ
นี่กระดิ่งก็มา
ไมโครโฟนก็มี ดังค่ะ และสายสะพายไทยแลนด์มาเลยนะคะนี่ค่ะ ลำโพงดังด้วย
คือคุณแสนทวีเนาราชหรือเราต้องทำความรู้จักเธอในชื่อว่าน้องดวงแก้วค่ะ
น้องดวงแก้ว สามสิบสอง ปีนะ แต่ว่ามีความสดใสแซ่บซ่าจริงๆค่ะ
เธอบอกว่ามันเป็นการสร้างเอกลักษณ์ในการขายของ อ่า ค่ะ
เธอขายของนะขายอาหารนะคะแต่ว่าก็ต้องหาจุดเด่นในการเรียกลูกค้า
พร้อมกับมงมาเลยทีเดียวนะคะแล้วถามว่าทำไมอะทำไมถึงต้องแต่งตัวสวยงามแบบนี้
เธอก็บอกว่ามันก็คือความชอบแล้วก็เป็นการสร้างจุดเด่นให้กับลูกค้าที่
สนใจซื้ออาหารทะเลของเธอด้วย แล้วไปดูร้านเธอขายอะไรบ้าง
กุ้งหอยปูปลาโดยเฉพาะหอยนานาชนิดมีมากมายเป็นหอยลวกก็มีกุ้งเผาก็มีค่ะ
หรือใครชอบกินยำแมงกระพุนเธอก็มีเหมือนกันตั้งขายแบบเป็นถ้วยแบบนี้เลย
ขายอยู่ที่บริเวณงานสมโพธิทาเวสวรรณพญาปุริศาสตร์ค่ะ
ที่วัดบ้านฉางตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
จุดเด่นตรงนี้นะคะก็ทำให้เธอขายดิบขายดี
ลูกค้าก็มาซื้อหาอาหารทานอเด็ดอร่อยอยู่แล้ว
อันนี้ก็ต้องชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าเยอะ

ฉันก็แบบแต่งตัวสวยงามเหมือนเป็นนางงามอะไรอย่างนี้
นะคะลูกค้าก็ได้เพลิดเพลินไปด้วยเลย

เออกุ้งก็มีแล้วแต่ใครสนใจนะ
ถ้ามีโอกาสไปที่งานสมโพธิทาเวสสุวรรณก็แวะไปดูนะจ๊ะ